ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านแต่เธอบอกว่าถูกผีบังตา
เพราะว่าเธอขี่เลยบ้านไปหลายกิโลเมตร
มารู้ตัวอีกทีเนี่ยเธอนอนอยู่ในห้องน้ำศูนย์เรียนรู้
และเธอเชื่อเลยว่าที่เธอรอดมาได้เพราะว่าเธอพกเหรียญห้าบาทเก่าเอาไว้ค่ะ
มาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงบ้าง
ภาพตอนกลางวันดูมันรกอย่างนี้เลยนะเนี่ย
ใช่แล้วกลางคืนจะน่ากลัวขนาดไหนคุณดูตรงนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับนางสาวกาญจนานะคะ
อายุยี่สิบห้าปีเป็นชาวตำบลกุฎป่องอำเภอเมืองเลย
เธอบอกว่าเธอเนี่ยทำงานที่ร้านอาหารที่บ้านกำเนิดเพชรอยู่ที่ตำบลเมือง
เลิกงานสี่ทุ่มนะ ตอนกลางคืนนะสี่ทุ่มกำลังจะกลับบ้าน
แต่ไม่รู้สึกตัวว่าขี่รถออกจากร้านมาตอนไหน
สะดุ้งตื่นขึ้นอีกทีเกือบตีสองแล้วพบว่าตัวเองเนี่ย
นอนอยู่ในห้องน้ำศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนแห่งหนึ่งที่ตำบลชัยพฤกษ์
ห่างจากร้านไปประมาณเจ็ดกิโลเมตร
ขี่ไปไกลนะเจ็ดกิโลอะไกลอยู่นะครับ
รอบข้างเนี่ยเป็นอย่างนี้มีแต่ป่าย่ามืดไปหมดเลย
แล้วตอนนั้นกลางคืนนะคุณที่เราถ่ายให้ดูนี่กลางวันนะ

กลางคืนเขาเลิกงานสี่ทุ่มแล้วออกจากร้านตอนไหนไม่รู้ตัวเลย
มีแค่แสงสว่างจากหลอดไฟที่อาคารศูนย์การเรียนรู้
รถจักรยานยนต์ไม่มี
ก็เลยมุดรั้วแล้วเดินออกมาท่ามกลางความมืดอะ เธอบอกว่าจำได้ว่าเธอเดินผ่านอาสมล้างนะแล้วตอนนั้นน่ะก็เข้าใจว่าเป็นป้าย
อาหาร แต่ว่ายังไม่เจอชาวบ้านไม่เจอคนเลยนะ

เริ่มที่จะได้สติเหมือนจำทางกลับบ้านได้
บ้านเนี่ยห่างจากตรงนี้ที่อยู่ตรงนี้สี่กิโลเมตร
ลองไปฟังเสียงคุณกาญจนากันดูค่ะ
ออกมาจากร้านแล้ว แล้วก็ขี่รถกำลังจะกลับบ้าน

นึกได้คือตอนฟื้นอยู่ในห้องน้ำประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง
หนูหนูขับรถออกมาได้
เพราะว่าถ้ามันล้มมันคือมันก็ต้องสลบอยู่นั่นแล้ว
เหตุฉะไหนทำไมมันเข้าไปอยู่ในห้องน้ำ
ควานหาโทรศัพท์โทรศัพท์ก็ไม่เห็น
ไม่เห็นรถแต่เห็นกุญแจรถอยู่ในมือ
คิดว่าโดนขโมยแน่เลย
ก็เลยตั้งสติได้ก็เลยไม่รู้อยู่ไหนอะ
ตัวเองต้องกลับบ้านให้ได้ก่อน
นี่ไงเธอไม่รู้สาเหตุจริง
แล้วรถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่รู้อยู่ไหน
เธอต้องมุดรั้วออกมาแล้วเดินออกมาจนถึงเส้นทางหลัก
นี่คุณกัญจนาบอกว่าหลังจากกลับมาถึงบ้าน

แล้วก็ไปเอารถจักรยานยนต์ที่ร้านอาหาร

แต่ยังไงรู้ไหมคนที่ร้านบอกว่าเมื่อคืนเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปแล้ว
เธอก็คิดว่ารถน่าจะถูกขโมย
ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความที่สพมเลย

สรุปว่าไปพบรถจักรยานยนต์ล้มอยู่หน้าประตูศูนย์การเรียนรู้ค่ะคุณ

ทั้งที่วันเกิดเหตุเนี่ยคือเธอเนี่ยมุดรั้วออกมาแล้ว

แต่ไม่เจอไม่เห็นรถไม่เห็นรถมอไซค

ต้องเห็นสิเธอบอกว่าเธอมุดออกมาจากรั้วแล้วเธอไม่เห็น
แล้วเธอก็เดินเท้าเนี่ยออกไปจนถึงถนนหลัก
ก็เข้าใจว่าเรื่องนี้น่าจะเกิดขึ้นเพราะว่าผีบังตา
เหมือนไม่อยากให้เขากลับบ้าน
แล้วก็เหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่เคยเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของเธอ
เธอเชื่ออย่างนี้ค่ะว่าที่เธอรอดออกมาได้ปลอดภัย
เพราะพกเหรียญห้าบาทรุ่นเก่า
รุ่นเก่าคืออีกด้านหนึ่งเป็นพญาครุฑ
เลยเหมือนช่วยปกปักคุ้มครองไว้

เชื่อของเธอไม่อย่างนั้นก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
แต่ถ้าถามพวกเราในความคิดเห็นมันเกิดขึ้นช่วงกลางคืนมันมืดนี่

ไหมมันมืดมันเป็นไปได้ที่จะมองเห็นอะไรลำบาก
ใช่แต่ว่ามันก็แปลกตรงที่ว่าเธอไม่รู้ตัวเหรอว่าตัวเองขี่รถไปที่ไหน